เป็นกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงหกโมงเช้า
ปาเจโร่คันหนึ่งขับด้วยความเร็วอะค่ะ
แล้วก็ไปชนพระสงฆ์ซึ่งกำลังจะออกบินทบาท
ชนอย่างแรงจนท่านมรณภาพนะคะ
แล้วก็ไปเลยค่ะหนีไปค่ะ

มาสองรูปเนี่ยกำลังเตรียมจะบินทบาท

ก็คือพระประเคนศรีจันทร์

นะคะเนี่ยค่ะแล้วตรงนั้นเนี่ยตอนที่เขาไปดู
ก็มีชิ้นส่วนกันชนหน้าของรถคันที่ชนตกอยู่ด้วย
พยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่า
พระประเคนพร้อมกับพระลูกวัดอีกรูปหนึ่งออกมาจากวัดนะคะ
จะไปบินทบาทจังหวะที่กำลังข้ามถนนนะคะ
มิซูบิชิปาเจโรสีน้ำตาลเข้มขับมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนพระประเคนอย่างที่คุณนัทพงศ์บอกคือเหลือรูปเดียว
เพราะว่าท่านถูกชนแล้วกระเด็นไปไกลยี่สิบเมตร
ส่วนพระอีกรูปนึงเนี่ยโชคดีไม่ถูกชน

พอท่านรู้ว่าพระที่มาด้วยกันเนี่ยมรณภาพเป็นลมเลยค่ะ
ภัยไปถึงต้องนำท่านส่งโรงพยาบาลระยองนะคะ
เนี่ยค่ะส่วนปาเจโร่นั่นไปแล้วนะคะ
มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองระยองไปเลยตำรวจก็ต้องไล่ดูจากกล้องวงจรปิด
ตามตัวคนขับมาดำเนินคดีกฎตามกฎหมายต่อไปนะคะ เหตุเกิดตอนหกโมงเช้าปรากฏว่าสิบโมงเช้าคนขับรถปาเจโร่คันนี้เข้ามอบตัวนะคะเป็นตำรวจค่ะร้อยตำรวจเอกดนัยพุ่มพวยอายุหกสิบสองปี
เป็นอดีตตำรวจวัยเกษียณ
ก็มาให้การกับตำรวจนะคะบอกว่ามองไม่เห็นจริง
ที่รีบตอนนั้นกำลังพาญาติที่ป่วยเป็นโรคหัวใจส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ทราบเรื่องก็พร้อมชดใช้ค่าเสียหายทุกอย่าง
แต่ตำรวจก็ตั้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตค่ะ ไปโรงพยาบาลศรีกิจ ไปทำอะไรฮะ เอาคนคนป่วยไปหาส่งโรงพยาบาลหาหมอ ไม่ทันเห็นแล้วเห็นว่า ตะคุ่มตะคุ่ม สีซีดๆหน่อยพอหักหลบไปเอ้า เป็นคนนี่หว่าแต่ไม่รู้ว่าเป็นพระนะหักหลบ
ไม่หลบผมก็ขึ้นเกาะกลางเลย แล้วหลังจากเกิดเหตุก็คือได้มา ครับมาแสดงตัว ที่โรงพักเมืองระยอง